คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้
ที่สุดในโลก นี่เองถือว่าเป็นสิ่งย้ำเตือนที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับความรุนแรงของเหตุการณ์ฟ้าผ่าซึ่งเป็นผลพวงมาจากพา
ยุฝนฟ้าขนองแน่นอนครับตอนนี้หลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องเจอกั
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นไปตามคาดนะครับที่คาดการไว้ตั้งแต่จับตา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางเช้าวันจันทร์ในวันนี้
แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือฝนที่ตกลงมานั้น
ถือว่าลดอุณหภูมิความร้อนในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ

จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนนั้น
อากาศเย็นสบายเหนืออีสานเย็นสบายเลยทีเดียว

จะเริ่มกลับมาร้อนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเริ่มไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียต
แต่ว่าภาพรวมแล้วในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ที่เป็นแบบนี้
เนื่องจากว่าในวันนี้เองยังคงมีกลุ่มก้อนเมฆ

ก็จะกลั่นตัวกลายฝนตกมาแล้วก็จะค่อยบางตานะครับ
ความแรงของแสงแดดก็จะแรงมากยิ่งขึ้น
ส่วนฝนนั้นจากการตรวจสอบในบริเวณทางตอนบน
หลังจากฝนตกวันนี้ในหลายจุดหลายพื้นที่

จะมีตกอยู่บ้างเล็กน้อยในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
บริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของภาคอีสาน
แต่ก็จะตกแบบมาไวไปไวเท่านั้นไม่ตกหนักตกนานเหมือนวันนี้

เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป
ฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามัน
แน่นอนครับตอนนี้ยังอยู่ในห่วงระยะเวลาที่ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ
เรื่องของพายุฤดูร้อนฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

มีจังหวัดไหนบ้างเราไปฟังกันหน่อยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือประกอบไปด้วย
จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง
พยาวแพร่น่านอุตรดิษฐ
เพชรชบูรณ์พิศนุโลกพิจิตรกำแพงเพชร
ภาคอีสานครับจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินคร

ชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด

สละบุรีพระนครศรีอยุธยาชัยนาฏอุทัยธานี
สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี

ภาคใต้ครับจังหวัดเพชรชบุรี
ประจวบคิริขัน ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ภูเก็ต แล้วก็พังงา

ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้แน่นอนครับ
สิ่งที่ตามมาอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับ

แล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ